ในฐานะของ รองผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐ
ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารพักเป็นแก่นำพักคนหนึ่งเนี่ย
ออกมาบอกบอกโอ้โหประกาศแบบนี้นี่

มันก็มีเสียงถามกลับมาทันทีทางทางพลังประชารัฐว่าเอ้า
แล้วคุณตอนหาเสียงเมื่อปีหกสองคุณก็ประกาศว่าจะทำให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำ
วันละสี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
วันนี้เพิ่งสามร้อยห้าสิบบาทเอง

ผมว่าโดยเป้าหมายทุกพักควรจะตั้งเป้าหมายไว้
แต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
นโยบายก็ต้องบอกว่าคนทำนโยบายเขาก็ไม่อยู่แล้ว
นะครับคนที่ทำนโยบายคุณอุตมะเนี่ยนะ

เป็นผู้ทำนโยบายพักเนี่ย

ผมว่าทุกพักเนี่ยควรจะต้องตั้งเป้าหมาย
ซึ่งเป็นเป็นเหมือนความฝัน
ความฝันที่เราจะต้องทำให้ถึง ไม่แต่ว่า
แต่มันไม่ใช่สัญญาประชาคมหรือว่าสัญญากับประชาชนในนามของพักเหรอ
คือถ้าคนคนนึงไม่อยู่แล้ว

แล้วพักไม่ต้องขับเคลื่อนต่ออย่างนี้
มันต้องขับเคลื่อนเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านก็คงทราบเนี่ย
มันติดลบมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วทุกประเทศในโลกมันติดลบหมด

ประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าค่อยยังชั่วติดลบแต่ติดลบไม่มาก
แต่ว่าโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยหลังโควิดเนี่ย
ประเทศไทยกลับโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านเรา
อย่างเวียดนามเนี่ยเขาเจ็ดเปอร์เซ็นต์ในช่วงหลังโควิดมาเนี่ยนะ
ในขณะที่ประเทศไทย สองจุดเจ็ด คาดการณ์ว่า สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยมัน
มันเป็นอะไรที่ ก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลก็ต้องพยายามพยายามมากขึ้นรัฐบาลก็ต้องพยายามมากขึ้น

สิ่งหนึ่งซึ่งผมเองพูดในสภาอยู่เรื่อยๆนะแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่นะ อะไรฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาโตเวลาหลังโควิดมาเนี่ยเขาก็มีประเทศที่เขาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเนี่ย ถึงห้าสิบสามประเทศ
ในขณะที่ประเทศไทยมีประเทศที่จะนำเข้าโดยไม่ต้องเสียภาษีแค่สิบแปดประเทศ
เราเข้าได้แต่เราต้องเตรียมตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เรายื่นเรื่องราวที่เป็นรายงานจากสภาเนี่ยไปให้รัฐบาล

เอาก็รัฐบาลกับพลังประชารัฐพลังประชารัฐคือแกนนำรัฐบาลนายกก็มาจากพลังประชารัฐ นายกมาจากพลังประชารัฐ
แต่นายกก็ไม่เคยคุยกับสสพลังประชารัฐนะเขาก็ฟังนะเวลาผมพูดในสภาท่านก็ฟังนะท่านจะตั้งใจฟังผมมากเวลาผมพูดในสภา
เนี่ย แล้วก็ผมก็จะพูดเรื่องนี้ว่าเราต้องเข้าได้แล้วพี่ดอนก็ฟังอยู่รัฐมนตรีดอนก็ฟังอยู่
ก็ก็มาจากจากโควต้าของบิ๊กตู่ ก็ใช่ก็ใช่ก็นั่งฟังอยู่แต่ถามว่าตอนนี้ มันช้าเหลือเกินอะถ้าถ้าถ้า คือ
ถ้าเราช้าอย่างนี้เราก็จะไป การฟื้นตัวหลังโควิดมันก็จะจะช้า
คือถ้าฟังจากคุณวีรกรเนี่ยก็คือการจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
มันต้องดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจของประเทศ

ที่มันจะต้องดีขึ้นแล้วก็ค่อยขึ้นไปค่อยขึ้นไป
ซึ่งพลังประชารัฐที่เคยประกาศเอาไว้ตอนหาเสียง

ผมว่าถ้าไม่เจอโควิดป่านนี้มันก็ถึงนะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเราดีมากการท่องเที่ยวเราดีมาก
แล้วไปเจอเรื่องของเศรษฐกิจในการฟื้นตัวต่าง
สสพลังประชารัฐพยายามขับเคลื่อนเต็มที่แล้ว
บอกไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศ

อะไรนะเมื่อกี้บอกบิ๊กตู่ไม่ฟัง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
ไม่คุยกับสอสอนายกไม่คุยกับสอสอ
แกนนำรัฐบาลที่ที่เขายกมือโหวตให้เป็นนายก ในสภา
อันนั้นคือข้อเสียไงคือข้อเสียของผู้ที่ ผู้ที่ผู้ที่เคยเป็นทหารมานะ
ท่านก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องฟังสส.
แต่ความจริงในสภาท่านฟังนะ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ฟัง
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยมีการพูดคุยกันเรื่องเหล่านี้นะครับ
หรือแม้แต่ผมเป็นประธานกรรมธิการคณะต่าง
มันก็จะเหมือนกับว่าเราสอบผ่านตรงนี้แล้วเราก็ไปเข้าตรงนั้นได้อีก
ซึ่งเวียดนามเนี่ยเขาเข้าไปก่อนเลยยังไงเขาก็เข้าก่อน
ไอ้ตัวนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำมาในสิบปี ซึ่งมันต้องทำอะยังไงมันก็ต้องเข้าไปก่อน โอ้นี่
นี่เป็นเป็นข้อมูลที่ผมฟังแล้วผมก็อ๋อเหรอนี่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้ ใช่
คือนายกกับสสแก่นำรัฐบาลไม่ค่อยได้คุยกัน เขาก็ฟัง
เขาก็ฟังในสภาอย่างเดียวแต่ไม่มีโอกาสคุยกับท่านโดยตรงหรอกนะ
แล้วเวลาที่เหลืออยู่อีกกี่เดือนเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยมีนาจะจะหมดวาระสภาแล้ว
จะพอฟังหรือว่าจะขับเคลื่อนอะไรได้ต่อไหมเนี่ย
ก็คงท่านก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละท่านก็มีท่านอาศัยทีมงานเสทั้งหลายไงความ
ความคิดเห็นในการบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยก็มาจากที่ปรึกษารอบตัว
อาจจะเก่งกว่าผมมั้งแต่ว่าสิ่งที่เราเสนอไปในนามสภาเนี่ย
ไม่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับก็ก็เนี่ยก็น่าหนักใจเหมือนกันว่า
การฟื้นตัวเนี่ยมันจะทำได้ยากหรือได้ช้ากว่าประเทศอื่นเขา
เวียดนามเข้าไปเจ็ดปีหน้าเขาอาจจะสิบกว่านะ
ในขณะที่ไทยเนี่ยฟื้นตัวหลังโควิด ปีแรก สองจุดเจ็ด
ปีหน้าก็อาจจะสาม สามจุดห้าอะไรทำนองเนี้ย
มันจะไปช้ากับเขาเพราะว่าเราส่งของไปขายได้น้อยกว่าเขา

มัน ก็เลยทำให้

ไม่ใช่เฉพาะการส่งของไปขาย

เขาก็ต้องมองด้วยว่าประเทศไทยเนี่ย

อย่างนี้พลังประชารัฐจะจะถูกมองว่า

ทำให้ตัวเองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้

ก็ต้องเสนอความตามตามตามตามความคิดเห็นของเราว่าเรา

ก็ในเมื่อทางเพื่อไทยเขาเสนอหกร้อยเนี่ยแล้วพลังประชารัฐจะเสนอเท่าไหร่ เออ
ซึ่งสำหรับผมเนี่ยมองในแง่มองในแง่ความเป็นไปได้นะ
เราก็เชื่อว่าภายในปีเจ็ดสิบเนี่ย มันก็น่าจะ ได้สัก

ไปปีละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย
ปียี่สิบห้าบาทสี่ปีเนี่ยมันก็น่าจะทำได้นะในความในความ
ในความสามารถของพักเนี่ยมันก็น่าจะทำได้
แต่ว่าคนที่จะทำได้ถึงหกร้อยเนี่ยเราคิดถึงสี่ร้อยห้า
แต่คนที่คิดถึงหกร้อยเนี่ยเขาก็ต้องมี เขาก็ต้องเขาก็ต้องมั่นใจว่าเขาทำได้ก็ถึงประกาศนโยบายนะ
ผมเองเนี่ยไม่ไม่คืออย่าลืมว่าการเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย
มันเป็นการเลือกตั้งที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างคอสช.
รอสชกับกับระบบสภาระบบประชาธิปไตย
มันเป็นช่วงที่ นโยบายออกไปเนี่ยก็ไม่ได้มาถามสมาชิกพรรคหรอก
ใช่ไหมก็ไม่ได้มาถามสสหรอกว่าออกไปยังไงออกไปยังไง
เขาไม่มาถามหรอกก็ออกไปโดยที่คนทำนโยบายก็ทำไป
บางนโยบายพูดก็พูดนะผมยังไม่กล้าเอาป้ายไปติดเลย เหรอ
ก็มานั่งคำนวณตัวเลขดูนะเงินที่จะใช้อย่างมารดาประชารัฐโอ้โห
ปีใช้ตั้งหลายแสนล้านนะแล้วมันจะเอาเงินงบที่ไหนอะเนี่ย
ลง เลือกตั้ง สสเขตนครสวรรค์ไม่กล้าป้ายไปติดนโยบายนี้เลยเหรอ ผม ไม่ติดอะ
บางนโยบายไม่กล้า นโยบาย เรื่องของค่าแรงเนี่ยเราติด นโยบาย
เพราะว่ามันเป็นไปได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะนะมันเป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าถ้าไม่ติดโควิดผมว่ามันไปแล้วล่ะ
มันหายไปเลยอะ เรามี
ที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง